ผู้ชายสามคนนี้ซื้อคุกกี้มาชิ้นหนึ่ง

คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไป เกิดอะไรขึ้น
เกือบตายฮะ อ้าว อันนี้แค่เริ่มรับประทานครับกำลังหิวครับ เอาเลยครับ หิวครับ เบื้องต้นครับ นี่ครับ
ของจริงอย่างนี้ฮะ อันนี้คืออาการเริ่มแรกครับ เฉยๆอยู่ครับ
นี่คือถ่ายกันไว้ตอนที่เริ่มแกะแล้วก็กิน

ก็หนึ่งชิ้น มีกัญชาผสม เฉยๆอยู่ครับ

ก็เดี๋ยวทยอยกัดตามกันไป ชิ้น ไม่ใหญ่ด้วยครับ ค่ะ

ช่วงค่ำเมื่อวานที่ซอยสองพี่น้องอยู่ที่พระประแดง
มุทรปราการเจ้าหน้าที่กู้ภัย

นี่ต้องมานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลครับ

เครื่องวัดความดันเครื่องวัดชีพจรหัวใจ

ที่บอกว่าคำแรกยังเฉยอยู่นะครับเนี่ยใช่ไหม

แต่สภาพนี่คนละเรื่องเลยอะค่ะ
คนมีอาการคือคลื่นไส้อาเจียน

ความดันตกก็เลยต้องรีบประถมพยาบาล

อายุยี่สิบหก พลพัฒน์

และธนวัฒน์เมธีอายุ
ครับ เจ้าหน้าที่บอกว่า

อาการไม่ค่อยดีก็เลยรีบไป

เพราะกินคุกกี้ผสมกัญชา

แล้วแพ้รุนแรงความดันตก

เขาได้ได้คุกกี้มา

แต่กินกันสามคนพอกินกัน

อันนี้ต้องรอหมอตรวจอีกทีนะครับว่า

มีกัญชาผสมกัญชาเลยครับเป็นหน้าซอง

นี่เป็นเคสแรกที่เกิดขึ้น

และนี่คือเศษ ของคุกกี้ที่เหลืออยู่นิดหนึ่ง ยังเหลืออยู่เหรอคะโอ้ อ๋อไม่ไม่เหลือแล้วล่ะเหลือเป็นตราใช่ไหม
ยี่ห้อ คือสามชิ้นเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามันยังเหลือมันยังเหลือถุงตกอยู่ เจ้าหน้าที่ให้ดูตรา

อ้ อ้าวระมัดระวังครับ เช็คให้ดีฮะเพราะว่า พอลองไปแล้วแล้วมันแพ้รุนแรงนี่อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ